คุณตาเนี่ยอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้ว

ก็นำทรายอเบดที่กำจัดลูกน้ำยุงลาย

ทีนี้ระหว่างที่ปฏิบัติการอยู่เนี่ยนะคะ
ก็ไปเจอพระลูกวัดลูกคนรูปหนึ่งนะคะ
ใช้มีดขอมาฟันที่ศีรษะของคุณตา

อ้างว่าเพราะตามองหน้า
ก็เลยโมโหกระทำเหตุการณ์นี้ไป

พี่ดูดูนะพี่ดูหลวงพี่ไหม พี่ดู เบาเบาเบา
เบาเบาเบา ไปดูหลวงพี่นู้น
หลวงพี่นู้นไว้ ดูหลวงพี่ไว้
พี่ไว้ อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าพี่ อย่าไปถ่ายอย่าถ่าย คลิปนี้เป็นคลิปหลังเกิดเหตุ
แล้วตำรวจนำกำลังบุกไปจับตัวพระ

ปัสสาวะไปเจอสารเสพติดด้วย นะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสภ. ครับ
บ่อทองบุกเข้าไปจับกลุ่มพระนะคะต้องสงสัยฆ่าคุณตาวัยเก้าสิบเอ็ดปี
ซ่อนตัวอยู่ที่นี่ แล้วก็ควบคุมพระลูกวัดวัย ยี่สิบสี่ ปี
เอาไว้ได้ ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันหน่อยตำรวจเนี่ยรับแจ้งว่าพบศพใน
ถูกทิ้งเอาไว้ในวัดวังคีรีวันวนารามอยู่ที่อำเภอบ่อทอง
จังหวัดชนบุรี ผู้เสียชีวิตนะคะ คือ นายเสาอินโยกอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี
นอนเสียชีวิตอยู่สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะในสามแผล
หน้าอกซ้ายเนี่ยก็มีบาดแผลด้วยและยังมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ชุดสืบสวนสภ.บ่อทองไปตรวจค้นในวัดนะคะ
ไปเจอพระชัยวัฒน์เพชรเอี่ยม ท่าทีมีพิรุธ
สังเกตเห็นจีวรมีคราบเลือดติดอยู่ อืม
นำตัวมาสอบสวนเลยค่ะสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ
จับตรวจปัสสาวะนะคะพระชัยวัฒน์ไปเจอสารเสพติดในร่างกายอีก
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาไปชี้จุดเกิดเหตุและพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนเกิดเหตุค่ะนายเสาซึ่งเป็นอสมกับเพื่อนนะคะ
เขาเดินทางไปที่วัดจะนำทรายอเบดไปใส่ตามตุ่มน้ำเพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลาย
อ่าเนี่ยฮะ ดูภาพจำลองครับ อ่า ค่ะ
แล้วก็จะนำมามอบให้กับแม่ชีด้วย ขณะนั้นพระชัยวัฒน์กำลังใช้มีดขอเนี่ย
ถางย่าอยู่ใกล้ๆ และอ้างว่าจังหวะนั้นเนี่ย
ในสาวเดินมามองหน้า พระไม่พอใจค่ะ อาศัยจังหวะที่เผลอที่ในสาวเนี่ยหันหลัง
แบบนี้นะคะ ใช้มีดขอฟันเข้าไปที่ศีรษะ โอ้ยนี่เห็นเฉพาะภาพจำลองนะ
ฟันไปไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะสามครั้งค่ะ
ในเสาเนี่ยล้มลงไปแบบนี้นะคะ ยังไม่พอค่ะ
เตะซ้ำที่หน้าอกด้วย จากนั้นลากศพไปทิ้งค่ะ
ในพงหญ้าต้นไม้ห่างจากจุดเกิดเหตุไปเนี่ยสิบเมตร
แล้วนำถุงทรายอเบดแล้วก็หมวกของผู้ตายไปทิ้ง ฮะ
ตรงทางเดินเข้าถ้ำที่อยู่ในวัดแล้วก็เดินลงมาพร้อมมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปสอบถามกับแม่ชีที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดนะคะ ครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ไม่ได้ออกมาดูหรอก
เพราะว่ากำลังนั่งวิปัสสนาอยู่และไม่คาดคิดว่าจะเป็นเสียงของในเสา
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลืองานวัดเนี่ยอยู่บ่อยครั้ง ส่วนพระชัยวัฒน์ผู้ก่อเหตุทราบว่าเพิ่งจะมาอยู่วัดได้เพียงสองวันเท่านั้น
โอ้โห ครับ ก็มาก่อเหตุแล้วนะคะ อ่าคดีนี้ผู้ก่อเหตุเป็นพระค่ะ
สุดท้ายต้องจับศึก นะคะ ศึกฮะ อืม
นักงานสอบสวนแจ้งไปก่อนสองข้อหาคือเบื้องต้นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เสพสารเสพติด
คุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ อืม ครับ แค่มองหน้าเองนะ ค่อนข้างจะโหดนะฮะ